มาดูเรื่องนี้กันบ้างค่ะก็ต้องบอกว่าน่าเห็นใจครอบครัวนี้มากนะคะ
เพราะว่าเป็นครอบครัวที่ได้รับความสูญเสียนะคะ
เพราะว่าคนนึงเนี่ยลูกหลานคนหนึ่งเสียชีวิตลูกหลานอีกคนนึงต้องกลายเป็นผู้ต้องหา
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เด็กชายวัย สิบสาม ปีทำร้ายน้องวัยหนึ่งขวบเสียชีวิต
คาที่เพราะว่ารำคาญที่น้องร้องเสียงดัง
อายุสิบสามทำร้ายน้องหนึ่งขวบเสียชีวิต
เข้าไปตรวจสอบในห้องพักนะคะข้างโรงงานปลากระป๋องที่อำเภอสัมพรานนครปฐม
เด็กหญิงเซ็นนะคะอายุหนึ่งปีสิบเดือนสัญชาติเมียนมานะคะ
หงายปากเขียวมีรอยเขียวช้ำทั่วร่างกายเลยค่ะ
เสียชีวิตนางสาววินซอทักเป็นแม่ของเด็กหญิงเซ็นค่ะอายุยี่สิบเจ็ดปี
เธอเล่าบอกว่าฝากลูกเอาไว้กับนายอังคาเทเป็นลุงของน้องนะคะ
เพราะว่าเธอต้องไปทำงานที่สมุทรสาครตอนกลางคืน
คืนวันที่สิบสองเนี่ยนายอังคาเทกับภรรยาก็ต้องไปทำงานกลางคืนเหมือนกัน
เขาก็เลยวานให้เด็กชายวัยอายุสิบสามซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้อง
ช่วยดูแลน้องหน่อยนะคะจนกระทั่งเช้าวันที่สิบสามเนี่ย
แม่เขากลับมาเห็นลูกสาวแน่นิ่งตัวเย็นไม่ตอบโต้
ก็เลยแจ้งตำรวจค่ะเบื้องต้นเนี่ย
เด็กชายวัยปฏิเสธบอกว่าเด็กหญิงเซ็นเนี่ยล้มเอง
แต่ปรากฏว่าลูกชายของนายอังคาเทอายุหกขวบ
ว่าเด็กชายวัยเนี่ยหยิกแล้วก็ตีเด็กหญิงเซน
เพราะว่ารำคาญที่น้องร้องหาแม่ตอนดึกไม่คิดว่าจะเสียชีวิต
เนี่ยค่ะตำรวจเนี่ยก็คือก็อย่างนี้ก็มีพยานนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาเด็กชายวัยนะคะสองข้อหาก็คือ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและหลบหนีเข้าเมือง
ตำรวจก็นำตัวไปส่งที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครปฐมค่ะ
ขณะที่ผู้ดูแลห้องเช่านี้นะคะนายสุพศค่ะบอกว่าเชื่อว่า
เด็กชายวัยเป็นคนทำร้ายเด็กหญิงเซ็นเพราะว่า เด็กชายหกขวบที่อยู่ในห้อง
ยืนยันว่าเด็กชายวัยรำคาญน้องที่ร้องงอแงไม่หยุดลุกไปปิดไฟ
แล้วก็มาทุบตีน้องตอนตีสี่ก็ได้ยินเสียงเด็กร้องนะคะ
ร้องแบบเจ็บปวดทรมานไม่ใช่เสียงร้องหาแม่
เชื่อว่าน้องน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ
ได้ยินเสียงเด็กร้อง ลักษณะร้องแบบหิว เจ็บปวด ร้องเหมือนเหมือน เจ็บปวดอึดอึดอึดแล้วก็ร้องอะ
แต่ห้องแถวนี้ไม่มีใครได้ยินเลย
แต่ เด็กคนนี้เป็นคนไทย ลงมานั่ง ข้างล่างตีสี่
ก็เราคงจะตายตีสี่ฝ่าแล้วมั้ง
ทีนี้ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือคนที่ก่อเหตุ
แล้วก็คนที่เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นทั้งลูกแล้วก็เป็นทั้งหลานของครอบครัวนี้
นะคะในอังคาเทลุงของเด็กชายวัยและนางสาววินซอทักแม่ของน้องเซน
ไม่เชื่อนะคะว่าเด็กชายวัยจะเป็นคนฆ่า
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตก็บอกว่าน่าจะมาจากที่น้องเซนชอบวิ่งล้มชนนู่น

คาดว่าน้องน่าจะนอนกลิ้งตกที่นอนไปชนกับอะไรบางอย่างหรือเปล่า
แล้วเด็กกลิ้งทับกันเองหรือไม่นะคะ
แต่ว่าศพของน้องเซนตอนนี้ได้ตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดสรรเพชรนะคะอำเภอสัมพรานจังหวัดนครปฐม
คืนนี้ก็จะมีพิธีสวดพระพิธรรมเป็นคืนสุดท้าย
ก่อนที่จะชาปนกิจในวันพรุ่งนี้ค่ะ